ก็บอกบ่อยนะว่าชิงทองเนี่ยอย่าไปทำเพราะว่าไม่ได้ใช้ตังค์หรอก
ติดคุกแน่แน่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดเชียงรายครับ
โอ้โหเส้นเบอร์เลอร์เลยคุณพระราพร นี่แหละฮะ ใช่ค่ะ
คือเหตุเกิดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในเมืองเชียงรายนะฮะ คือตอนไปถึงเนี่ย
ตำรวจไปจับได้แล้วก็คือนาย เจษฎากร ดังกล้อง
ตะบนห้วยม่ายอำเภอเมืองอำเภอเมืองสองจังหวัดแพร่
พร้อมของกลางครับเส้นเมื่อกี้นะโอ้โห
สิบบาทสองเส้น รวมยี่สิบบาทนะครับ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

เห็นคนขายเผลอรีบวิ่งพลวดออกมาจากร้านเลยตั้งใจจะเอาไปขายแล้วเอาเงินมาใช้จ่าย
คือตกงานแหละไม่ว่าไม่มีเงินใช้นะฮะ
เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบประวัติแล้วก็ขยายผลว่ามีผู้ร่วมขบวนการหรือเปล่านะครับ